ไปดูของแปลกกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้าง
ไปดูกล้วยคุณผู้ชมมันออกมาเป็นปลีแต่มันเป็นสีแบบทองอะ
มันเหมือนดอกบัวบัวตูมกำลังแย้มออกมาเห็นไหม
แล้วสีมันเป็นสีเหลืองทองแบบเนี้ยเออกล้วยอะไรเนี่ยมันก็แปลกดีเหมือนกัน
สวยงามแปลกตานะชาวบ้านเขาก็ไปเจอเข้าแล้วก็ถ่ายมาให้ดูแบบนี้
เป็นปลีกล้วยทั่วไปแหละครับมันจะหยุดจริงแล้วปลีกล้วยทั่วไปมันจะอยู่ตรงปลายปลายของยอดเนอะ
นะฮะแล้วทีนี้มันปลีกล้วยนี้มันออกแบบนี้ฮะเป็นสีทองทองหน่อยนะโผล่ออกมากลางลำต้นเลย
แล้วก็ส่วนปลายของปลีเองก็ชี้ฟ้าแบบนี้มันเหมือนกลีบกำลังค่อยบานออกคล้ายกับบัวดอกบัวสวยอะครับ
มันก็สวยดีเหมือนกันนะต้นกล้วยนี้ถูกปลูกไว้ในกระถางอยู่ที่บริเวณด้านหลังเมนของวัดโพครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาต้นเล็กเองนะครับ
นายนพชัยสำเนียงใหม่เป็นชาวบ้านนะฮะที่เขาพาครอบครัวไปทำบุญเขาก็บอกว่าพอมาเห็นก็รู้สึกประหลาดใจ
เมื่อได้เห็น ปลีของกล้วยสีทองและเชื่อว่าน่าจะให้โชคลาภหรือเปล่า
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนครั้งนี้มาที่วัดนี้บังเอิญไปเจอ
ก็เลยลองนับกลีบของปลีกล้วยดูเออมันได้ต้องสิบเก้ากลีบนะครับ
ก็ตั้งใจว่าอะไหนมาเจอแล้วก็นับเลขแล้วนะได้สิบเก้าก็เลยไปเสี่ยงโชคซะหน่อยแล้วกัน
พาไปดูกล้วยแปลกอีกต้น ในพื้นที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
กล้วยต้นนี้สูงสามร้อยห้าสิบเซนติเมตรหรือสามเมตรกว่า
ปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านของนายธวัชชัยคอรเดชนะคะอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ความแปลกอะมันแปลกตรงไหนไปดูที่ยอดสุดเลยค่ะ
ปลายยอดออกเครือมีกล้วยเพียงหนึ่งหวีสิบเอ็ดลูก
แต่ละลูกเนี่ยโค้งเป็นแบบนี้เมื่อสักครู่เห็นไหมความยาวสามสิบเซนติเมตร
กล้วยอะไรยาวขนาดนั้นนะหนึ่งไม้บรรทัดอะส่วนรอบโคนต้นมีหน่อเล็กๆคล้ายดอกบัวตูมอีกยี่สิบเอ็ดหน่อค่ะ
เจ้าของต้นกล้วยเขาบอกว่าปลูกต้นกล้วยต้นนี้ประมาณหนึ่งปีแล้ว
เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฝันด้วยฝันเห็นงูตัวใหญ่สีดำเมื่อมเลย
พันอยู่รอบต้นกล้วยแถมชูคอแผ่แม่เบี้ยเหนือยอดต้นกล้วย
พอตอนเช้าค่ะเดินไปดูพบต้นกล้วยต้นนี้แหละ
และเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวค่ะก็ต้องตามไปดูตามไปพิสูจน์ความจริงซิ
ไปขอโชคขอลาบส่องหาเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลกันหน่อยค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมพาไปอีกหนึ่งจุดไปทุ่งนาตรงนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะมีนะคะต้นโพใบสีเหลืองทองนะคะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งทำพิธีบวงสวงกัน
นี่เห็นไหมสีเหลืองทองอารามแบบนี้ค่ะ
เขาเพิ่งทำพิธีบวงสวง พ่อปู่มุจลินนคราชกันนะคะ
แล้ว ชาวบ้านแห่มานับพันคนนะคะมีร่างทรงมาด้วย
มาดูร่างทรงนี่แหละเพราะว่างวดสองงวดสามงวดที่ผ่านมาเนี่ย
เนี่ยเขาได้เขาโดนกันนะคุณ
เลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้างทีนี้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ร่างทรงคุณผู้ชมโฟกัสไปที่ร่างทรงนะคะ
ร่างทรงบอกใบ้ตัวเลขด้วยวิธีการคือไม่ต้องดูที่นิ้วค่ะ
ไม่ต้องดูที่นิ้วตอนไร่รำไม่มีเขานี่เขียนเขียนบนพื้นดินเลยนะคะ
แล้วดูสิดูโฟกัสบนพื้นดินดูคล้ายกับเลขอะไร
กับสองเก้าชาวบ้านบอกมาแบบนี้นะคะ
เท่านั้นแหละค่ะเกลี้ยงแผงเลย
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่ามันปุ๊บตาเดียวจริงนะ

นี่นี่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับผมพาไปขึ้นเหนือกันหน่อยครับ
ไปที่ลำพูนนะนะฮะก็กลุ่มชาวบ้านพากันไปไหว้ขอพร
พร้อมกับขอโชคลาภที่บริเวณศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนครับ
จริงแล้วมันเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอสารพีของเชียงใหม่
อำเภอเมืองของลำพูนแหละนะครับ

ซึ่งตัวเลขที่ชาวบ้านนิยมไปจ้องมองกันเนี่ย
มันคือปีพศที่สร้างสารหลักเมืองนะฮะ
แต่ที่มันเห็นชัดแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
คงหนีไม่พ้นเลขจากก้านทูบนะ

มันมีอยู่สองตัวเลขสองชุดนะฮะ

ชาวบ้านเขาก็ไปเห็นเนี่ยครับการทุ่มเนี้ย
คุณผู้ชมมองซิมันใช่อย่างที่ผมบอกหรือเปล่า
นะชาวบ้านก็เลยอะเดี๋ยวส่องดูซิก้านทูบใครไปปักเอาไว้

นะชาวบ้านก็เลยอาจ้องกันดูแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ
ถ้าเกิดว่าสารหลักเมืองจะให้โชค
เดี๋ยวจะกลับมาเอาผลไม้เอาไข่ต้มเอาแพร่

เดี๋ยวเนี่ยชาวบ้านก็โชว์กันซื้อเรียบร้อยแล้ว
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งงวดนี้นะครับ
ค่ะ เอาพาไปไหว้พระกันหน่อย
ไหว้พระทีไรก็ได้ของติดไม้ติดมือนะคะ
วัดทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะนักท่องเที่ยว
เขาก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อศิลาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็ไปชมความงามของภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ซึ่งเป็นศิลปะร่วมสมัยผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกตะวันออก

มองไปมองมามีคนตาดีคุณ
เห็นภาพรถคันเล็กที่ซ่อนอยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เป็นรถโดยสารมีผู้โดยสารเต็มคันรถเลย
เพ่งลงไปอีกเพ่งลงไปอีก
ถ้าเจอรถแล้วต้องมีทะเบียนรถ

แถมยังมีอีกหนึ่งภาพที่เห็นตัวเลขเหมือนกัน
เป็นหลักกิโลเมตรค่ะบอกระยะทางลำปางห้าสิบกิโลเมตร
บอกแบบนี้เห็นกันขนาดนี้
ก็แล้วแต่ความชอบนะคะเผื่อใครอยากจะเอาตัวเลขที่ดิฉันอ่านไป
เสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันนะคะเอามาฝากเล็กน้อยเนาะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าข่าวที่นำเสนอไป

บรรยากาศที่ชาวบ้านเข้าไปแล้วก็เราก็ไปเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ